สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกแบบไม่รอช้าเลยนะคะ
สำหรับเรื่องความดราม่าของแก๊งนางฟ้า
ตอนนี้ดิฉันบอกเลยว่าเอาให้พักไว้ก่อน
ให้เรื่องนี้ให้เวลาเยียวยารักษาจิตใจของทุกคนกันไปก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าชีวิตทุกคนต้องเดินหน้าต่อไปนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรวมถึงเรื่องหัวใจของดาราสาวผิวขาวโอโมอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพาด้วยหรือเปล่าค่ะ
เมื่อเธอนะคะโผล่ร่วมเฟรมกับไฮโซไนประไนพรประพาพร้อมกับแก๊งเพื่อนๆ

ส่องดูแล้วในรูปเนี่ยไม่มีสาวคนอื่นเลยนอกจากสาววุ้นเส้นแล้วก็เพื่อนของคุณนายนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าก็ไม่แปลกนะเพราะว่าจริงแล้วกลุ่มนี้ก็เป็นเพื่อนกวนเดียวกันอยู่
แต่นี่แหละพอเข้าไปส่องในคอมเมนต์ใต้ภาพนะคะต่อมเผือกชาวเน็ตเริ่มทำงานทันทีค่ะ
เหล่าเพื่อนสนิทเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาแซวกันเป็นในค่ะ
คริสหอวังลีนาตาลีไอซ์อภิษดาแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนนะครับ
แซวว่านี่เป็นการเปิดตัวหรือเปล่า

ดูท่าว่านี่อาจจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของคู่นี้ก็เป็นได้ค่ะ
ถ้าเข้าไปดูในของสาววุ้นเส้นเนี่ยอาจจะไม่เห็นอะไร
ก็จะเห็นรูปมันชัดเจนนะคะมีความรักเราก็ดีใจด้วยค่ะ